ที่จังหวัดขอนแก่นครับ

ท่านนี้เนี่ยเป็นนักแสดงนะครับ

ประกอบละครประกอบโฆษณา

ผู้ประสบอุทธกภัยเช่นเดียวกัน

หรือว่านางบุญศรียินดี

นักแสดงประกอบในภาพยนตร์
ละครแล้วก็โฆษณาจำนวนมากเลย

ตำบลกุฎเขาอำเภอมันจาก

รับผลกระทบจากน้ำที่มันไหลมาจากชายภูมินู่นน่ะ

ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร

หลานสาวตัวเล็กเขาก็

ในบ้านก็มีตั้งเยอะตั้งหลายอย่าง
คือไม่มีใครช่วยจะมายกขึ้นที่สูง

นะครับ แต่ยัง ดีนะครับ สาว สาว

นำกระสอบทรายมากั้นหน้าบ้านให้นะครับ

หนังที่หลายคนจำได้ครับ